ที่เราต้องตรวจสอบกันก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
แล้วคุณผู้ชมดูตาของผู้ชายด้านหลังนี่สิฮะ

เออเป็นสีเหลืองแบบนี้
หนุ่มสกลตาสีเหลืองหลังฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ใช่ค่ะพอพาดหัวแบบนี้หลายคนกำลังจะไปฉีดวัคซีนไง
ก็กลัวว่าฉันฉีดแล้วฉันจะตาเหลืองแบบนี้ไหม
คราวก่อนเรานำเสนอเรื่องของคนที่ตาสีม่วง
ตาอะไรเกิดจากการฉีดวัคซีนอะไรเหมือนกันเนี่ยนะ

คราวนี้โอ้โหฉีดวัคซีนมาแล้วบอกว่าตาสีเหลือง

เรื่องนี้นะเราได้คุยกับผู้ชายคนนี้แล้วด้วย
แต่ก่อนที่เราจะไปฟังที่เราคุยล่าสุดเนี่ยนะ
ไฟเซอร์เป็นเหตุสังเกตได้

ลองจ้องเข้าไปดูตรงตาขาวเขานะฮะ

แต่อาการที่เกิดขึ้นตรงดวงตาแบบนี้โอ้โห

ไม่รู้ว่ามันมีผลต่อพวกอวัยวะภายในอะไรยังไง

เราแพ้ตับนะทุกคนเข็มสาม
ซึ่งเอาจริงนะพอเราเห็นเราเห็นโพสต์เขา

ซึ่งตอนนี้ค่ะตัวของผู้ชายคนนี้
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวานอนนิวาส

ตอนที่เข้าไปดูอะอุ้ยไม่กล้าไปฉีดกันเพียบเลยอะ

หลายคนก็เลยงงไงว่าเอ๊ะแพ้ตับในที่นี้คือ

พอคนเข้าไปถามกันเยอะนะแพ้ตับแพ้ตับคืออะไร

ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยติดต่อผู้ชายคนนี้เลย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือคุณออย
คุณออยเนี่ยเขาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะ
เกี่ยวกับเรื่องอาการที่หลังจากฉีดไฟเซอร์เข็มสามมาแล้วตาเหลือง
คุณออยเขาบอกว่าผมบอกก่อนเลยนะ
ผมไม่ได้รู้มาก่อนเลยว่าผมเป็นไวรัสตับ
แล้วก็ไล่ให้ฟังว่าไปฉีดวัคซีนมาตั้งแต่เจ็ดมกรา
แล้วหลังจากนั้นพอวันที่แปดเนี่ยก็เริ่มมีอาการแบบ
ตาเนี่ยเป็นสีเหลืองตัวเนี่ยเป็นสีเหลือง
ปัสสาวะคือเป็นสีเข้มขึ้นเป็นสีเหลือง
ทีนี้ผ่านไปสองสามวันก็ไปหาคุณหมอที่คลินิก
หมอก็บอกนี่แหละว่าอาจจะเกิดจากการแพ้ตับ
มีอาการตับอักเสบหมอก็ฉีดยาให้

หลังจากนั้นไปหาหมออีกทีนึง
จะไปหาหมอที่คลินิกปรากฏคลินิกปิด
ก็เลยไปยี่สิบเอ็ดไปโรงพยาบาลแทน

ทักว่าทำไมตามึงเริ่มเหลืองจังเราก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่องดูเราก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากก็เลยกลับไปถามยายที่บ้านยายก็เลยบอกว่าอาจจะแพ้ยาที่ไปฉีดมาแบบนอนพักผ่อนไงก็อาจจะคงอาจจะหายไงอะเราก็เชื่อคุณยายเราก็ปล่อยปละละเลยไปไปสามวันเราไม่แน่ใจแล้วเราก็ต้องไปหาหมอที่คลินิกเนี่ยครับหมอบอกว่าอาจจะได้ส่งต่อไปที่โรงพยาบาล
เพื่อให้แพทย์เฉพาะทางดูให้ชัดเจนว่า
มันหายดีแล้วอย่างเงี้ยถึงให้กลับบ้านได้ครับ

เมื่อกี้ภาพจริงนะภาพจริงเนี่ย
ตายังขาวหน้ายังหล่อเนี่ยแต่คราวนี้ดูสิ

ตอนที่เขาเอาเรื่องนี้ลงไปโพสต์ในโลกโซเชียล

บอกว่านี่อาการแพ้ตับแน่เลย
เราก็เคยเป็นเรามีโรคเกี่ยวกับตับ

มันทำให้เกิดอาการแพ้แสดงอาการแบบนี้ขึ้นมา
มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าแพ้ตับในที่นี้ก็คือ
ฉีดไปแล้วมันส่งผลต่อตับ

อาการจะเกิดขึ้นจนตาเหลือง

อาฉีดปุ๊บเข้าโรงพยาบาลปั๊บ

จะฉีดร่างกายไม่เคยเป็นโรคตับแข็งมาก่อน
เพราะไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลย
บางคนบอกว่าลูกค้าที่ร้านเราก็เป็น
เหลืองเป็นสีเหมือนขมิ้นเลย

รู้สึกทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อยไปหมดนะฮะ

โดยที่ ไม่เคยรู้ตัวมาก่อน ตับอักเสบ

อาการของโรคตับพอมันมีอาการขึ้นมา
คุณแน่นอนเห็นชัดเจนตัวเหลือง

คือเวลาที่คุณออยเป็นไวรัสตับอักเสบ
แล้วไม่รู้ตัวพอไปฉีดวัคซีนปั๊บ
อาการอักเสบมันก็กำเริบขึ้นมา

แล้วก็หลังจากนั้นรอให้ร่างกายมันขับสารพิษออกมา

เพราะเราถามเมื่อเช้าใช่ไหมถามคุณออย
แล้วตกลงตาคุณออยมันขาวจั๊วหรือยัง
จากข่าวเนี่ยคุณออนบอกยังครับพี่
ตั้งแต่วันที่ที่ไปฉีดมาจนถึงวันนี้
กี่วันแล้วคุณตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ฉีดมา

วันผ่านมาแล้วนะเออเกินแล้วล่ะ
วันผ่านมาแล้วแต่ตามันค่อยดีขึ้น
ใช่ค่อยดีขึ้นหมายความว่าสีมันจางลง
สีเหลืองจางลงแต่ก็ยังไม่ได้ขาวจั๊วเหมือนเดิม
แต่อย่างหนึ่งที่เราถามคุณออยคุณออยถามหน่อยเถอะ
ตั้งแต่วันที่ฉีดมาเนี่ยพอเห็นตาเป็นสีเหลืองแล้ว
ส่งผลกับการมองเห็นไหมมันมองเห็นชัดตามปกติไหมครับเออ

ผมมองเห็นชัดเป็นปกติเลย
เขาก็เข้าใจคุณหมออธิบายนะคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวมันจะหายไปเอง
ใช่ทีนี้ถามไงว่าคุณออยอยากจะขอรับเงินเยียวยาอะไรไหม

คุณออยบอกว่าไม่เอาผมไม่ยื่นขออะไรไม่เรียกร้องอะไรหรอก
เพราะว่าณตอนนี้สภาพร่างกายรวมถึงตาผม
อาการก็ค่อยดีขึ้นมากแล้วด้วยนะคะ
คุณผู้ชมฮะมีดาราที่ติดโควิดอีกแล้วนะฮะ
คุณแพทย์นับประพาเนอะ คุณแพทย์นับประพาเนี่ยออกมาประกาศ ใช่
ว่าเธอติดโควิดสิบเก้าแพทย์ติดโควิดนะครับ
ตอนนี้ได้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
ส่วนเรสก็คือลูกชายนะไม่ติดนะครับ
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับแพทย์นับประพา
นี่มีเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงแฟนคลับ

ส่วนคนใกล้ชิดก็พยายามที่จะเช็คไทม์ไลน์กันวุ่นเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้คือในวงการบันเทิงนะ

นายชัยวุฒิธนาคมานุสรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล

ก็มีการเปิดเผยผลการตรวจหาเชื้อโควิด
บอกว่าตรวจมาแล้วปรากฏว่าติดเชื้อโควิด

ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวอยู่
อาการเนี่ยก็ยังคงเป็นปกตินะคะ
มีไข้ปวดหัวเล็กน้อยส่วนปอดก็ไม่ได้อักเสบ
ซึ่งจากการคาดการณ์ก็คิดว่าน่าจะติดเชื้อ
มาจากการลงพื้นที่ที่เชียงใหม่
แล้วถามว่าเวลาที่จะมีประชุมคอรมอลอาจจะทำยังไงคะท่าน

เพราะว่าจะประชุมผ่านวีดีโอคอนเฟอร์เนสอยู่แล้ว
นะคะ อันนี้ก็คือทั้งวงการบันเทิงแล้วก็แวดวงการเมืองด้วย

สำหรับพื้นที่ สามสิบสาม จังหวัด ก็คือพื้นที่สีเหลือง ยี่สิบห้า จังหวัด
สีฟ้าอีก แปด จังหวัด สามารถนั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้
จากเดิมสามทุ่มเขยิบมาเป็นห้าทุ่มนะคะ
แต่ย้ำนะว่าต้องเป็นร้านอาหารประเภทผ่านมาตรฐานชาพลัส

แล้วก็ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคอย่างคุณหมอโอภาษย์
ก็ได้พูดถึงการคาดการณ์สถานการณ์ผู้ติดเชื้อ
ว่าเวลามีการผ่อนคลายแล้วให้นั่งดื่มสุราในร้านอาหารจนถึงห้าทุ่มแล้ว
แน่นอนจะมีตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
อันนี้มันเป็นปกติเวลาที่มีการผ่อนคลายมาตรการ
แต่คำถามคืออ้าวแล้วถ้ารู้แบบนี้
ยังจะผ่อนคลายมาตรการทำไมถ้ามีตัวเลขผู้ติดเชื้อ
ซึ่งอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่า
มันเป็นเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจ

คือเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยเพียงพอที่จะรองรับผู้ป่วย
ดังนั้นก็เลยมีการผ่อนคลายมาตรการต่างมากขึ้น
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ผู้ติดเชื้อใหม่เฉลี่ยเนี่ย
ประมาณ เจ็ดแปดพัน ต่อวันนะคะ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาการของผู้ที่ติดเชื้อรุนแรง

อันนี้เป็นสิ่งที่คุณหมอบอกมานะคะ

ตั้งแต่วันนี้ไปที่จะมีการเปิดให้ร้านอาหาร
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลดื่มเหล้าในร้านได้
ถึงห้าทุ่มเนี่ยนะฮะก็ต้องระวังเลยนะ

ต้องระวังกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ